ส่วนเหตุการณ์นี้ก็แรงงานต่างด้าวทะเลาะกันฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานพม่า
ฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานมอนเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
คาดว่าก่อนที่จะเกิดเหตุทะเลาะกันเนี่ยค่ะคือแรงงานชาวพม่าเนี่ยเขานั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าร้านขายของชำ ครับ
แรงงานชาวมอนก็ไปซื้อของอยู่ในร้าน แรงงานพม่าชวนกินเหล้าด้วย
แรงงานมอนไม่กินทะเลาะกันเถียงกันตีกันมาก่อนรอบหนึ่ง
อีกวันหนึ่งก็เลยเหมือนกับมาล้างแค้นกันมาตีกันมาแทงกัน
จนมีคนตายนะคะทั้งเจ็บทั้งตายเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสพบ้านแพ้วได้รับแจ้งนะคะก็เลยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้ว
พบศพนายยานนาฉุยอายุสามสิบสองเป็นชาวพม่าค่ะ
เสียชีวิตนะคะนอนหงายอยู่ใส่เสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินใส่กางเกงขาสั้น
ถูกแทงที่อกหนึ่งแผลชายโครงซ้ายสามแผลแผ่นหลังฝั่งซ้ายอีกสามแผล
เสียชีวิตอยู่ที่เนินดินริมตลิ่งค่ะ
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนอีกรายค่ะ อีกรายเป็นชาวมอนชื่อโซเวนอายุ
ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายแผลหนึ่งที่หลังด้านซ้ายอีกแผลหนึ่ง
ราวนมซ้ายอีกแผลหนึ่งนำส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
สุดท้ายเสียชีวิตนะคะนี่ค่ะเสียชีวิตไปสอง
ฝั่งพม่าก็เสียชีวิตหนึ่งฝั่งมอนเสียชีวิตหนึ่ง
จากการสอบถามนะคะทำให้รู้ว่ากลุ่มที่มาดักรอก่อเหตุ
คือแรงงานต่างด้าวชาวพม่านะคะก็ทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ในระแวกเดียวกัน
เนี่ยค่ะทั้งสองฝั่งเขาก็ทำงานอยู่ใกล้แถวนั้น
อาศัยอยู่ใกล้แถวนั้นแต่มาทะเลาะกันเอง
ในซอยที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีกล้องวงจรปิดค่ะ
บันทึกภาพช่วงที่หนึ่งในกลุ่มชาวมอนถูกทำร้าย
แล้วก็วิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือค่ะ นี่ ครับ
โอ้โหนี่ค่ะ คือแรงงานต่างด้าวชาวมอนวิ่งหนีเข้ามาที่บ้านหลังเนี้ยนะคะ ครับ
แล้วเขาก็มีกล้องวงจรปิดแรงงานต่างด้าวชาวพม่าก็ตามมาทำร้ายเนี่ยค่ะ
บางช่วงบางตอนไม่เห็นภาพได้ยินแค่เสียงก็รู้สึกว่าน่ากลัวแล้วนะคะ ครับ
คนก่อเหตุห้าคนค่ะ รู้ชื่อแค่สองคนเป็นพี่น้องกัน
คือนายซอแตอายุสามสิบสามและนายละทุยอายุสามสิบเอ็ด
นายเคหม่องวินอายุสามสิบปีตำรวจจับได้ที่บ้านในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วช่วงค่ำเมื่อวาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ว่าเป็นการดักทำร้ายเพื่อล้างแค้นเพราะว่าก่อนหน้านี้
กลุ่มแรงงานพม่าที่ก่อเหตุเขานั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ร้านขายของชำ
กลุ่มแรงงานชาวมอนไปซื้อของที่ร้านแล้วคล้ายคล้ายกับว่ากลุ่มแรงงานพม่า
ให้กินเหล่าด้วยกันอะไรกันแล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ก็เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่จุดนี้ล่ะค่ะสักพักนึงนะคะ
ทะเลาะกันตรงเนี้ยมีการทุบขวดเป็นปากฉลามไล่แทงกันก่อน เสร็จไปละจุดหนึ่ง
ผ่านไปวันเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานกลุ่มก่อเหตุมากันห้าคนค่ะ
ใช้รถจักรยานยนต์สองคัน ไปดักเลยไปดักทำร้ายเหมือนกับไปล้างแค้นที่ทะเลาะกัน
ก่อนหน้านี้ที่หน้าร้านขายของชำ พอกลุ่มชาวมอนเขากำลังจะกลับออกมาจากบ้านญาติ ครับ
ก็ตะลุมบอลกันเลยนะคะก็มีคนที่สู้ไม่ได้อะ
วิ่งหนีไปหาเพื่อนให้ช่วยแต่ก็ถูกตะลุมบอลนะคะ
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปหลังเกิดเรื่องพอเหตุการณ์สงบ
คนเจ็บเนี่ยหลบหนีด้วยการว่ายน้ำข้ามคลองสองคน
หนึ่งในนั้นก็เลยเสียชีวิตคนเจ็บสองคนเป็นชาวมอน
คือนายหม่องลายอายุสามสิบสี่กับนายเกยอายุสี่สิบเอ็ด
คนเจ็บชาวมอนสองคนยังอยู่โรงพยาบาล วันนี้ตำรวจสภบ้านแพ้วคุมตัว
นายเคหมองวินอายุสามสิบปีเป็นชาวพม่าหนึ่งในห้าที่ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะคุณระวีการแก้ววิจิต
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการการทำแผน จุดแรกที่พาไป
นายเคมองวินบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกับเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุ
ครับ หลังเพื่อนมาชวนเขาที่ห้องให้ไปดักทำร้ายคู่อริ จุดที่สอง
คือจุดที่ไปเจอกลุ่มคู่อริ นายเคหมองวินบอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะ
เอาเหล็กขูดชาร์ปอะ แล้วทำขึ้นมาเองนะ
เหล็กขูดชาร์ปอันนี้ครับแทงไปที่ผู้ตายตั้งหลายแผล
เขาก็รับสารภาพว่าเขาทำเองจุดที่สามคือจุดที่
หนีออกมาในช่วงชุลมุนนะคะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปซ่อนในป่าละเมาะใกล้กับห้องพัก
แล้วก็กลับมาที่ห้องพักเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ต้องแทงกันทุกคน มีมีดทุกคน มีมีดทุกคนเลยเหรอ
ให้เราละ ไปไปเก้าเลยมินทัวตาแม่แม่เนี่ยปู ปูเนี่ยล่ะ အဲဒါဒါမဲ့နည်းနည်းပူတယ် อ่าที่ดำดำมาเตี้ยๆเขาบอก ที่เขา แทงอะသေးလားမ သေးလားကျွန်တော်မသိဘူး။
แล้วที่ตำรวจจับนายเคหม่องวินได้เนี่ยนะ
ก็เพราะว่าหลังจากทำเนียนกลับเข้าห้องพัก

เขารู้ว่าไปมีเรื่องมีราวมาก่อน
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาจับนะคะ
ผู้ใหญ่ศักดิ์พันธ์ทัพไกรอายุสามสิบเก้าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่เจ็ดริ้ว
เนี่ยก็บอกว่ารู้จักกับนายเคมองวินคนก่อเหตุอยู่แล้ว
ไปเคาะประตูเรียกเลยครับ
แล้วเขาก็เปิดประตูให้เพราะรู้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รู้จักกัน

นักข่าวของเราไปคุยกับชาวมอนที่เป็นเจ้าของภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าลูกน้องของเขาที่เป็นชาวมอนเนี่ย
วิ่งหนีตายเข้ามา แล้วก็เห็นว่ามีคนถูกมีดฟันที่แขนขวาเลือดอาบเลย
ตอนวิ่งหนีเข้ามาในพื้นที่ที่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นเฉพาะแค่แค่มันฟานเสร็จมันนี้ก็เอเข้าบ้านไป

เพราะคนงานเราไม่ให้เข้าบ้านเราไง

เราบอกผมไม่กล้าช่วยผมบอกอย่าเลือดเยอะไง

พอมันออกมาก็มันก็ ไม่รู้มันออกมา
มันโดนฟานเสร็จมันออกมามาไปทางไหนไม่รู้นะ

ทีนี้ค่ะเราไปที่ร้านขายของชำกันหน่อย
จุดแรกเลยที่เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่ต้น
ก่อนที่จะมาก่อเหตุไล่แทงกันเนี่ยนะคะ

เจ้าของร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
ก็คือยี่สิบห้าธันวาคม
ลูกน้องก็เล่าให้ฟังว่ามีคนมาทะเลาะกันหน้าร้าน

รู้แต่ว่าทะเลาะกันแล้วก็ตะโกนไล่ไป
เจ้าของร้านตะโกนไล่ว่าอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้

ไอ้คนสองคนนั้นมันกินเหล้าอยู่

แล้วก็ไอ้คนที่มาซื้อน้ำแข็งป้า

ทางนู้นมาต่อยมันแบบไหนป้าก็ไม่รู้
ป้าได้ยินมาลุมบอลตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้ง

ลูกสาวป้าก็ขึ้นมาบอกมันเป็นอะไรกันวะ

ไอ้อีกคนไอ้คนนั้นอะมึงมึงหนีไป
มันสองคนมันเรื่องอะไรมันก็ไม่รู้อะ
นักข่าวของเราก็ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพเลยนะคะ
คือนายยานนาฉุยคนนี้เป็นชาวมอนอายุสามสิบสองปี
เป็นหลานเขยของนายโซเวนชาวมอนอายุสามสิบ
งานศพจัดขึ้นที่วัดอุทยารามค่ะ
ก็เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของชาวมอนเขาอะนะคะ
คนก็ไปร่วมงานกันด้วยความโศกเศร้า
ภรรยายังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจอยู่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะเรื่องของเหล้าอะ
ทางฝั่งแรงงานพม่าชวนกินเหล้าแล้วเขาไม่กินด้วย
แล้วก็ทะเลาะกับเขาแล้วเนี่ยกลายเป็นเรื่องบานปลายอะค่ะ
เขาบอกมึงมากินเหล้า
พวกนี้เขาบอกอะผัวเขาบอกอะไม่กินแล้วเรา
เขาด่าด้วยมึงทำไมไม่กิน
ไม่กินแล้วก็เขาลงมาลงมามาต่อยก่อน
ต่อยก่อนแล้ว ต่อยทั้งคู่เลย
ต่อยทั้งคู่แล้วผัวเขาก่อนจะหนีเนี่ย
ไอ้ที่คนหนึ่งเดินมาเดินมาเทขวดเหล้ามา
ริมจะก็ตีแล้วไอ้นี้มันจับมวยไอ้คนที่ตีก็
แล้วก็ขดมันหลุดไปขดหลุดแล้ว
สรุปว่าไอ้ผัวเขาเนี่ยหนีไป
น้าไงน้ามาชนว่าเออไอ้พวกนั้นมันหาเรื่อง
มันหาเรื่องกันนะอีกแล้ว มันหาเรื่องก็เออ
แฟนเราก็พูดมาพูดไปว่าไม่ต้องสนใจหรอก
ออกไปกับน้าเดินไปเฉยๆนั่นแหละเดินไปดีๆ
ไม่ไม่ทำอะไรหรอกเออถ้าถ้าเจอก็เจอไปเถอะ
ถ้าไม่เจอก็ปล่อยไปเถอะอย่างนั้น
แต่บังเอิญว่าไปเจอ เออก็มันมันมากับมอไซค์ไง
มันวิ่งมามากับมอไซค์มันเอามีดมา
มิดมาอะไรมาก็แล้วคนพวกนั้นเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรเลย

ทางฝั่งครอบครัวชาวมอนที่เสียชีวิตเขาก็ยืนยันว่า
ไม่ได้ไปหาเรื่องก่อนฝั่งพม่ามาหาเรื่องก่อน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะมากเลยนะ
ในเฟซบุ๊กไลฟ์อะค่ะถามว่าเอ๊ะเขาไม่ถูกกันเหรอ
แรงงานต่างด้าวชาวพม่าชาวมอนเนี่ยได้ยินข่าวบ่อย
ชอบตีกันบ่อยคือชาวมอนในหมู่บ้านเจ็ดริ้วเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้พม่ากลุ่มนี้ เคยทำร้ายคนมอนมาแล้ว
คนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพม่ากับมอนไม่ถูกกัน
แต่จริงแล้วไม่ได้หมายความว่าพม่ากับมอนเขาเป็นศัตรูกันนะ
คือต่างคนต่างอยู่มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแรงงานต่างด้าวชาวมอนเขามองว่า
คราวนี้เนี่ยมันรุนแรงเกินไปจริง
มันเรื่องของตัวบุคคลนั่นแหละอย่างที่เขาบอกเนี่ยถูกแล้วใช่ไหมฮะ